ส่วนที่อุดรธานีนะครับทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีอาการทางจิตนะครับ
ถูกคนร้ายเนี่ยทำร้ายร่างกายใช้เก้าอี้เหล็กฟาดจนศีรษะแตกนะฮะ
หน้าตานี้ยับเยินเลยคนก่อเหตุหนีไปลอยนวลครับ
นี่ได้ยินแต่เสียงนะฮะคลิปนี้นะครับเพราะว่าการทำร้ายกันเนี่ยมันจะอยู่ด้านในนะครับ
คนทะเลาะกันนะฮะเสียงนี้ในกล้องวงจรปิดนะครับหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ
เสียงของผู้ชายคนนึงนะครับ นี่กำลัง ต่อว่าด่าทอหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นคนเจ็บนะฮะ
ที่ชื่อว่าหวานนะอายุยี่สิบเก้าปีนะครับในวงจรปิดเนี่ยคนร้ายผู้ชายบอกว่าอย่าทำเป็นเก่ง
แล้วก็ไล่ให้หวานเนี่ยออกไป นี่ฮะ หลังเกิดเหตุนะครับ
หลังจากหวานเนี่ยถูกทำร้ายแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแถวนั้นสภ.เมืองอุดรธานี
หลังได้รับแจ้งเหตุก็นำกำลังมาตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี นี่ฮะนี่คือหวานนะฮะคนเจ็บนะครับ
เธอก็ถูกทำร้ายศีรษะแตก ขาขวาก็มีแผลฉีกขาดมีเลือดไหลอาบเต็มหน้าเลย
หวานบอกว่าตอนเกิดเหตุอยู่ในบ้านอยู่คนเดียวแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบถึงสี่สิบปี
ซึ่งไม่รู้จักปีนเข้ามาในบ้านใช้เก้าอี้เหล็กเนี่ยกระหน่ำฟาดเธอโดยไม่ทราบสาเหตุ
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไป ส่วนตัวเธอก็เดินออกไปจากบ้าน
ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่ทำงานอยู่แถวบ้าน
แล้วก็แฟนชื่อหลอยนะฮะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรม
เพื่อนเธอทำงานที่โรงแรมนะแต่ปัจจุบันเนี่ยหวานเลิกกับแฟนนุ่มคนนั้นไปแล้ว
เบื้องต้นเท่าที่สังเกตดูเหมือนกับว่าหวานจะมีอาการทางจิตประสาทอยู่
คือกันแต่คนนั้นบ่เห็น เราเราเรา อยู่นี่แหละทุกมื้อเห็นแกทุกมื้อแกแกก็เลี้ยวเขาซอยนี่ เลี้ยวเขาซอยนี่แกก็ออกมาแกก็ ย่างทั้งย่างทั้งเต้นไปคล้ายๆกับคนแบบ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ตินะฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านสองชั้นนะฮะบ้านปูนนะครับ
แต่บ้านก็ดูเหมือนกับเก่าถูกทิ้งร้างมานานนะครับ
มีคราบเลือดหยดติดอยู่ทั่วพื้นนะครับมีเศษแก้วมีจานแตก
เราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เมื่อวานนี้สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ผู้ชายใส่เสื้อสีขาวกางเกงขายาวสีดำคนนี้นะครับเดินอุ้ม
เด็กเดินไปตามถนนมุ่งหน้าไปบ้านเกิดเหตุคือบ้านของหวานนะฮะ
แล้วก็มีเด็กผู้หญิง แล้วก็เด็กผู้ชายเดินตามไป แล้วก็อุ้ม

อีกมุมหนึ่งจะเห็นครอบครัวผู้ชายเสื้อสีขาวคนนี้เดินมุ่ง
หน้าไปที่บ้านของหวาน นี่นะฮะ แล้วก็จะมีคนหนึ่งปีนเข้าบ้านหวาน
ไป อ่านี่แล้วจะมี เด็กวิ่งตามมา
พอปีนเข้าบ้านหวานไปแล้วนั่นแหละ ก็จะเป็นเสียงการทะเลาะกันนะชาย

หน้าบ้านก็จะมีเสียงบอกให้หยุดให้หยุด
บ้านเนี่ยอันนี้ตอนปีนนะ
ปีนเข้าไปแล้วก็นี่ มีผู้หญิงด้วยอ๋อนี่ อีสาวนั้นปีน มีหวานปีนออกมาจากบ้าน
โดยมีชายที่ปีนเข้าไปเนี่ย
เดินตามมาไล่ให้ออกไปจากพื้นที่
อันนี้คนก่อเหตุนะฮะ หลังจากทำ
แล้ว เราก็เลยไปตามหาผู้ชายเสื้อขาวที่ปีนเข้าไปในบ้านของหวานนะที่ไปทำร้ายหวานนะครับ
เขาชื่อหนุ่ยนะฮะแต่ไม่เจอนะครับ ได้เจอกับแม่ของหนุ่ยนะซึ่งอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วนี่ครับ
ป้าสวัยนะ ป้าสวัยแกบอกว่าหวานเนี่ย ความจริงไม่ใช่ไม่รู้จักกันรู้จักกันแล้วชอบมาด่าป้า
แล้วเคยมาที่บ้านป้ามาทำร้ายลูกสาวที่ตั้งท้องอยู่ หาว่าลูกสาวป้าเนี่ยไปแย่งแฟนของหวาน
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้หนุ่ยลูกชายได้ยินเสียงหวานตะโกนด่าเธอ ก็เลยโมโหแล้วเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว
ก็เลยไปบ้านหวานแล้วไปทำร้ายหวาน ซึ่งป้าสวัยแกบอกว่าหวานเองเขาก็มีปัญหาทางจิตนะครับ
แล้วก็เสพยาเสพติดด้วยนะครับ เคยแจ้งตำรวจให้มาจับแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยพอถูกจับไปก็ถูกปล่อยตัวออกมา

บ้านของหวานนะฮะได้เจอกับแม่ของหวานนะครับอายุห้าสิบปี

ก็บอกว่าหวานเนี่ยเคยติดยาเคยพาไปรักษา
พอกลับมาก็จะเสพเหมือนเดิมปกติให้หวานเนี่ยให้เงินใช้วันละยี่สิบบาท
แต่ตัวแม่เองก็เคยถูกหวานทำร้ายร่างกายหวานยังเคยจุดไฟเผาบ้านด้วย
บางวันก็มีชาวบ้านส่งภาพหวานปีนเข้าบ้านมาให้ดู
มีคนเอาถุงดำมาส่งให้ที่หน้ารั้ว ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้าน ของญาติ
ที่เขาเองก็ไม่อยากให้หวานเนี่ยมาอยู่เพราะว่าหวานชอบทำลายข้าวของ
โดยหวานเนี่ยยอมรับว่าเสพยาจริงนะครับ
หาซื้อกับคนในชุมชนเม็ดหนึ่งแค่สี่สิบห้าสิบบาท
นี่หวานนะฮะที่บาดเจ็บนะครับ
แล้วก็เธอก็ยืนยันว่าลูกสาวเธอคือหวานไม่ได้ไปด่าแม่ของหนุ่ยนะฮะ
เวลาผ่านหน้าบ้านก็ทักทายปกตินะฮะหวานเขาก็ยืนยันนะครับ
หวานเขาก็มาจากโรงพยาบาลแล้ว หวานบอกวันเกิดเหตุไม่ได้ด่าอะไรเลยนะครับ
เดินผ่านหน้าบ้านของหนุ่ยเนี่ยก็ร้องเพลง

ดอก ร้อยพันเทียแล้ว กราบก็กราบแล้วคือเก่า สองสามมื้อเกี่ยก็คือเก่าบ่รู้จักไผคือเก่าหั่นล่ะโอ้ยบ่รู้เรื่องมันจักไผเลยล่ะ แม้กระทั่งพ่อแม่ก็ยังบ่รู้จัก ทำไมอะ อืม อืม เห็นว่า เขาทำยังไงบ้างครับคุณแม่ ว้ายโดนคือกันนั่นแหล้ว อืมเคยเขาเคยทำร้ายร่างกายเราไหม ทำคือกันรอดตายหลายเทื่อคือ
ก็มีคนจะพาหวานไปบำบัดแล้วนะครับ